มีอยู่สิบคะแนนเท่ากับเวียดนามแต่ว่ามีประตูได้เสียเป็นรองค่ะ
ส่วนอินโดนีเซียตอนนี้มี แปด คะแนนนะคะก็รั้งอันดับที่
ซึ่งนัดสุดท้ายจะพบกับกัมพูชา
เงื่อนไขของทีมชาติไทยถ้าอยากจะเข้าสู่รอบต่อไปนะคะ
กรณีแรกก็คือชนะเวียดนามในเกมนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มก็จะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มทันทีค่ะ
แต่ถ้ากรณีที่เสมอกับเวียดนามนะคะจะทำให้ไทยมีสิบเอ็ดคะแนน
ซึ่งก็จะต้องลุ้นให้อินโดนีเซียที่ตอนนี้มีอยู่ แปด คะแนน
ชนะกัมพูชาน้อยกว่า สอง ประตู หรือไม่ชนะกัมพูชาก็จะเข้ารอบเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม
ส่วนในกรณีที่ถ้าเกิดว่าไทยเสมอกับเวียดนามศูนย์ประตูต่อศูนย์
อินโดนีเซียชนะกัมพูชา สอง ประตูต่อศูนย์ เวียดนามจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม
ต้องตัดสินที่คะแนนสะสมใบเหลืองและใบแดงที่ตอนนี้สูสีกันอยู่ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดว่าไทยแพ้ให้กับเวียดนามนะคะก็ต้องลุ้นให้อินโดนีเซียไม่ชนะกัมพูชาเท่านั้นค่ะ